ส่วนรองศาสตราอาจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสนะฮะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
พูดถึงเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ
ในการนำมาตรวจบาดแผลที่อาจจะเกิดขึ้น
รอนแบบส่องกราด แล้วก็ทำการวิเคราะห์แยกองค์ประกอบของแร่ธาตุในเนื้อเยื่อ

โดยการทำงานของกล้องนี้จะใช้อิเล็กตรอนแทนแสงปกติ
แล้วก็ส่องผ่านเลนที่เป็นเลนส์สนามแม่เหล็กไฟฟ้า
แทนเลนกระจกที่เราพบได้ในกล้องทั่วไปนะครับ
โดยเครื่องจะแยกแร่ธาตุและสารเคมีต่างออกมาจากวัตถุเลย
เช่นหากตัดเอาชิ้นเนื้อตรงที่เป็นแผล

ก็พบว่ามีสารเคมีบนแผล
ถ้านะถ้าพบว่ามีสารเคมีบนแผลเช่น

ก็จะพบสารเคมีซิลิกอนออกไซด์ที่มันอยู่ที่แก้ววาย
หรือหากโดนคมของแก้วหรือที่เปิดวาย
ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะต้องเกิดบนเรือ
ก็ต้องย่อมมีเลือดกระเด็นหรือว่าหยดเลือดติดบนเรือ
ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ด้วยสารเคมีลูมินอล

หลังจากการเสียชีวิตไปแล้วก็จะไม่มีเลือดออกนะครับ

หากชิ้นเนื้อหรือกระดูกที่นำมาตรวจมีโลหะหรือเหล็กผสม
เครื่องนี้ก็สามารถแยกได้ว่าเป็นโลหะหรือฟินเรือ

ซึ่งสามารถตอบคำถามได้ชัดเจนด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ทั้งเนื้อเยื่อทั้งกระดูกตรวจได้นะครับทีนี้ก็ต้องไปดูว่ากระดูกเนี่ยโดนไหม นะครับ
ถ้าผลนิติเวชบอกว่ากระดูกมีรอย ขีดข่วนของของแข็งมีคมตัวนี้ตรวจได้เลยครับนะครับ

ในหน่วยไมโครเมตรเนี่ยมันสามารถที่จะ พิสูจน์ได้นะครับ

แต่ต้องใช้เครื่อง ทางวิทยาศาสตร์ช่วยนะครับ

ตรวจเทียบทั้งที่เป้าหมายและที่ต้นทางด้วย
เพราะฉะนั้นใบพัดเรือกับตัวฟินเรือ
ก็ต้องถูกเก็บตัวอย่างมานิดนึง

ที่อาจจะนำมาช่วยคลี่คลายปมในคดีนี้ได้นะครับ

อยู่ที่การตรวจพิสูจน์คราบเลือดบนเรือครับ
ซึ่งต้องใช้เครื่องมือการตรวจด้วยเทคนิครูมินอลนี่แหละฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการตรวจแบบนี้นะครับ
ซึ่งเป็นการตรวจหาคราบเลือดบนพื้นผิววัตถุ
คุณผู้ชมเคยเห็นไอ้เครื่องที่มันส่องแสงนะ
ที่ทำให้เห็นเป็นแสงม่วงหรือว่าอะไรที่มันเป็นคราบเลือดติดอยู่
รวมถึงการตรวจหาลายนิ้วมือแฝงของผู้ต้องสงสัย
ที่ตำรวจก็ยังไม่เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ
จึงทำให้สังคมยังคงเคลือบแคลงสงสัยในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ติดใจสงสัยถึงสาเหตุของการตายนะครับ